มีหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งนะฮะคาดว่าเป็นชาวรัสเซีย
เธออาศัยอยู่ที่พัทยาจังหวัดชนบุรีทีนี้ไปถูกใบสั่ง
เพราะว่าจอดรถในที่ห้ามจอดแต่เธอติดใจสงสัย
ก็เลยถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงสังคมออนไลน์
บอกว่าเนี่ยมาจอดตรงเนี้ยตอนจอดเส้นขาวแดงมันยังไม่มีเลยนะ
คุณเขียนมาสอนค่ะเอาเผลอแป๊บเดียวมีคนมาทาสี
แล้วใบสั่งแปะปึ้งเลยโอ้โหมีการโชว์ด้วยว่า
เนี่ยสียังไม่แห้งเลยเห็นไหมเอานิ้วไปแตะสีขาวติดเนี่ย
โอ้โหทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวค่ะนะคือปกติถ้าเป็นคนไทยก็ยังสงสัยอะใช่ไหม
ชาวต่างชาติสงสัยก็ยิ่งต้องชี้แจงกันใหญ่แล้วครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจผิดกันตาย
เลยนะฮะแล้วเนี่ยก็วงวงถ่ายภาพว่าโดนทุกคัน
เนี่ยตรงเนี้ยนะครับทาสีใหม่เอี่ยมสดเลยนะครับ
ขาวแดงเนี่ยนะครับ ก็ชาวต่างชาติที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ
โพสต์ภาพกับข้อความเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
ว่าอะไรกันเนี่ย คนงานเพิ่งมาทาสีขอบทาง
ขยายพื้นที่ห้ามจอด ยาวตลอดถนนเส้นทัพพระยา
่งหน้าไปยังหาดจอมเทียนหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจอดเสร็จ
แถมตำรวจจราจรยังมาให้ใบสั่งทุกคนที่จอดผิดที่
ในวงเล็บ ทั้งทั้งที่เมื่อเช้า มันยังไม่ได้เป็นพื้นที่ห้ามจอด
ขนาดสีที่มาทายังไม่แห้งเลยนี่
แล้วก็มีรูปภาพนะฮะเห็นสีขอบทางสดใหม่
มีภาพที่เธอใช้นิ้วมือไปแตะที่สีเพื่อให้เห็นว่าสียังไม่แห้ง
แล้วโพสต์ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมระบุว่า
สำหรับใครที่สงสัยว่าก่อนหน้านี้ถนนมีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
พร้อมกับปักหมุดจุดที่รถเธอจอดให้คลิกเข้าไปดู
ก็พบว่าบริเวณนั้นมีขอบทางขาวแดงห้ามจอด
เฉพาะบริเวณทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งเล็กน้อยเท่านั้น
ที่เหลือไม่มีเนี่ยเห็นไหมเธอก็เอาเทียบให้ดูเลย
เดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยมันมีหรือเปล่าเธอบอกว่านี่เห็นไหม
มันมีแค่ตรงขอบโรงแรมอยู่หน่อยนึงเท่านั้นแต่สีมันซีด
ตรงอื่นเนี่ยไม่มีนะก็แสดงว่าต้องจอดได้สิ
ไม่งั้นคนจะมาจอดกันยาวเลยเหรอ
นี่นะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครับ
จะได้ชัดเจน จุดเกิดเหตุคือบริเวณถนนทัพพยาแยกมัชชานุ
เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
บริเวณดังกล่าวเป็นสี่แยกไฟแดง
การจราจรนี่หนาแน่นมากเนี่ยครับช่วงเวลาปกติอย่างนี้เลยนะครับ
วันนี้ไปดูเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักกองช่างเมืองพัทยา
และฝ่ายกิจการพิเศษได้เอากลวยยางมาปิดกั้นถนนหนึ่งช่องจราจรตลอดแนวนะครับ
เพื่อทาสีพื้นถนนและบริเวณฟุตบาท

เราก็สอบถามกับทางตำรวจนะฮะ
พันธุ์ตำรวจรีอุรุษสถานนท์สหรัฐจราจรสพเมืองพัทยา

ว่าตกลงมันเป็นยังไงพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งท่านบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่
มีมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านการจราจร
จัดระเบียบจราจรและเป็นพื้นที่ห้ามจอดอยู่แล้ว
มันเป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่
แล้วก็ปริมาณรถแถวนี้เป็นรถที่เข้าเมืองพัทยามีจำนวนเยอะด้วย
ก็ต้องปรับพื้นที่ขาวแดงให้ขยายพื้นที่ให้มากขึ้น
มีพื้นที่ห้ามจอดให้ชัดเจนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
การทาสีพื้นถนนมีการจัดทำบริเวณถนนทัพพญาตลอดสาย
และตลอดกระบวนการปรับแต่งทาสีพื้นถนน
ตำรวจและเมืองพัทยาได้ปิดกั้นเส้นทางและประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจน
หากนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนก็ต้องเขียนใบสั่งเพื่อเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
กรณีที่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวคงเข้าใจผิดว่าจุดที่ไปจอดสามารถจอดได้

แล้วเส้นขาวแดงมันก็ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้เขากำลังมีการทาสีกันใหม่อยู่
อืม คือเมื่อวานเนี่ยจะมีรถทั้งหมดสี่คันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ออกใบสั่งไป
ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นขาวแดงอยู่เดิมแล้วแต่สีมันเริ่มจาง
ทางเมืองก็ได้ทำการมาทาเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้น
เมื่อวานเนี่ย ทางต่างชาติที่ได้ขับรถเนี่ยอาจจะได้จอดแล้วก็ไม่ทันได้สังเกตว่ามันเป็นขาวแดงอยู่แล้วเนี่ย
ก็จึงได้ลงจากรถไปจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มากวดขันซึ่งก็ได้กวดขันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ได้ออกใบสั่ง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้ประสานไปยังเจ้าของรถมาแล้วสองจากสี่คันนะฮะที่ถูกใบสั่ง
หนึ่งในนั้นก็เป็นชาวออสเตรเลียด้วยตำรวจได้อธิบายถึงสาเหตุที่ถูกใบสั่งดังกล่าวซึ่งเขาก็เข้าใจดีแล้วก็ยินดีเสียค่าปรับ
ส่วนทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามจากทางเจ้าของบาเบียแถวนั้นนะครับ
เขาก็บอกว่าปกติเส้นขาวแดงแถวนี้จะมีบริเวณโค้งจนมาถึงหน้าร้านของตัวเอง
รับว่ามีจริงแต่มันอาจไม่เด่นชัดตลอดแนวอย่างปัจจุบัน
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งทาสีใหม่นักท่องเที่ยวก็มักนำรถมาจอดเป็นประจำ
แต่ยืนยันว่าตรงที่เกิดเหตุ มันมีเส้นขาวแดงจริง แต่มันจาง